ไปดูเรื่องของควายสองสี

เขาบอกว่าสีมันเปลี่ยนตามฤดูกาลนะ

หน้าหนาวสีหนึ่งหน้าร้อนก็สีหนึ่ง

คุณเดี๋ยวนะควายหรือจิ้งจกเนี่ยเปลี่ยนสีได้เนี่ย

ค่ะไปสิ ดูดิควายตั้งหลายตัวมันตัวไหนแล้วเนี่ย
ตัวไหนเปลี่ยนสีได้อะ นั่นน่ะสิอันนี้เจ้าของ
เจ้าของพาไปดูที่ข้อกระบือของกลุ่มอนุรักษ์
และพัฒนากระบือไทยบ้านโปร่งสนวน
ตำบลลำเพียกอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชศรีมา
พาไปดูควายเพศเมียตัวหนึ่งที่ชื่อว่าเจ้าแสนสิริ
อายุสองปีเป็นควายของคุณวาสนาบันเทิงใจเกษตรกรบ้านโปร่งสนวนนะครับ
เขาได้รับมอบมาจากโครงการธนาคารโคกระบือ
ที่ทางสำนักงานประสุทธิ์อำเภอคอนบุรี
นำมามอบให้สามปีก่อนอะดูรูปร่างลักษณะมันก่อน
นี่สีมันเป็นแบบนี้ดูเป็นไงออกเผือกนะ
แต่ก็มีลายเดินด่างดำอยู่ถูกไหม

ประมาณนั้นคือมีทั้งสีเผือกและสีดำอย่างละครึ่งตัว
นี่ดูดูโอ้ สีมันเป็นอย่างนี้

คือเขาเล่าให้ฟังเจ้าของเขายืนยันเองว่ามันเปลี่ยนสีได้
เพราะหน้าร้อนมันจะมีสีเผือกทั้งตัวเลย

แต่เมื่อเข้าสู่ฤดูหนาวมันจะเปลี่ยนสีจากสีเผือกเป็นสีดำ

มันก็เลยทั้งเผือกทั้งดำผสมกัน

ก็เลยให้เจ้าหน้าที่มาตรวจสอบดูพร้อมกับทำการรักษา
แต่ปรากฏว่าอาการผิวเนี่ยนะ

มันเปลี่ยนไปเนี่ยคือจริง

สภาพร่างกายของมันเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรที่ผิดแปลกอะไร

ซึ่งทางด้านคุณบัญชาชุติมันตานนท์ประสุทธิ์อำเภอคอนบุรี
เขาก็บอกอย่างนี้ว่าการที่มันเปลี่ยนสีนั้นสามารถเป็นไปได้
อาจจะเกิดจากการสืบทอดทางพันธุกรรมจากพ่อแม่ที่มีความแตกต่างกันทางสีผิว
รวมไปถึงสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง
ทำให้เกิดการปรับสีผิวให้เข้ากับสภาพอากาศ

เคสนี้ถือว่าน่าทึ่งมากและไม่เคยพบเจอมาก่อน
ช่วงนี้หน้าฝนสีมันเลยผสมกันเผือก

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรารอหน้าหนาวไปพิสูจน์อีกสักที

เขาบอกว่าหน้าหนาวมันจะดำ สีเข้มใช่ไหม

แต่พอหน้าร้อนมันจะออกเป็นสีเผือก

แต่ดิฉันก็เป็นนะเวลาหน้าร้อนนี่จะเขียวนิดนึง
อันนั้นเนี่ยเป็นเพราะว่าคุณไปตากแดดจนตัวดำแล้วมันออกเขียวน้องใบตอง